คือถ้าเกิดที่สหรัฐนี่เขาจะบอกเขาเชื่อเลยนะ
มาดูที่ไทยแลนด์เห็นเต็มตาเลย

คุณผู้ชมไปดูกันให้เต็มตานะครับ

มันลอยต่ำหรือล้อล้อมันต่ำคะเห็นบอกผ่านแยกไฟแดงแวบไปแบบนี้

ชาวบ้านชาวช่องถ่ายได้หมดเลย

ก็มันก็มันมีล้ออยู่
แล้วหัวพี่เขาขึ้นมาพี่มนุษย์ต่างดาวพี่เอเลี่ยนเนี่ย
พี่เอเลียนฮะพูดคุยกันหน่อยฮะพี่เอเลียนเป็นใครฮะ
คือจริงแล้วคลิปนี้โอ้โหแพร่สะพัดอยู่ในโลกโซเชียล
เพราะคนถ่ายได้ทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะคุณ

เดี๋ยวนะคุณบุ๊คที่คุณเล่ามาเดี๋ยวคุณจะเฉลยใช่ไหม
ที่ฉันอยากรู้มันมีอะไรข้างใน

คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นนะเนี่ย

ทีกิจกรรมสามสิบปีบุญบ้างไฟที่จังหวัดเลย
นี่ ประเพณีบุญบั้งไฟด้วยเหรอคะ?

เนี่ยโอ้โหผ่านขบวนแห่ไปแล้ว

อย่างที่บอกไปว่าคลิปหลายคลิปที่แบบว่าเผยแพร่ออกมานะ
เขียนคำว่าเทศบาลตำบลผาอินแปลงหมู่สิบสองเอราวัณจังหวัดเลย
พอเขียนบอกขนาดนี้อ้าวไปร่วมขบวนแห่เขานี่นะ

เราก็รู้แล้วอ๋อสงสัยจะไปร่วมขบวนแห่

เขียนเป็นภาษาอังกฤษข้างล่างนะเอราวันเลย
เออนะฮะดังนั้นทีมข่าวเรารู้พิกัดรู้เบาะแสแล้วไปเลยสิครับ

เขาไปจอดนิ่งสนิทอยู่ที่ร้านเสาปูนโรมันในอำเภอเอราวันจังหวัดเลย
อยู่ไม่ไกลจากสี่แยกไฟแดงที่มีคนถ่ายคลิปได้

เอเลียนนี้คือใครลงจากยานหน่อยฮะ
เอเลียนนี้ก็คือคุณวิชาญศรีพุทธาอายุห้าสิบห้าปี

ไม่ต้องแปลนะบอกว่ายานลำนี้ครับสร้างจากวัสดุเหลือใช้ฮะ
มีรถจักรยานไฟฟ้าอยู่ภายในฮะแล้วก็ขึ้นโครงเป็นแสลนด์สองชั้นฮะ
พ่นสเปรย์ตอนประดิษฐ์ก็ทำให้เราดู
แล้วเขาเองนะก็แปลงเป็นเอเลียนหาหน้ากากเอเลียนมาใส่ครับ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเฟรมซ้ายตอนที่กำลังถอดหน้ากากออกนะ
นี่ในถอดเนี่ยถอดแล้ว ถอดหน้ากากออกเป็นมนุษย์นะครับ
ส่วนที่เห็นไปโผล่ตรงนั้นตรงนี้ทีนะส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเช้า
เพราะขับยานได้ไม่นานคุณขับวนสองสามรอบเนี่ย

ก็ต้องเอายากลับมาชาร์จที่บ้านแต่ขับไปไหนมาไหนคนตื่นเต้นหมดเลย
เด็กก็ตื่นเต้นกันหมดเลยนะฮะแล้วก็ พอวิ่งไปวิ่งมา
กลับมาชาร์จแบตที่บ้านวิ่งไปอีกเอ้ากลับมาชาร์จแบตที่บ้านอีก
ปรากฏว่าไปร่วมแสดงในขบวนแห่บุญบ้างไฟไม่ทัน ก็เนี่ย
มัวแต่วิ่งอวดคนแถวนี้ไปร่วมงานบุญกับเขาไม่ทันนะ
แบตหมด ใช่ฮะส่วนที่จะทำยานลำนี้ขึ้นมาก็แน่นอนฮะ
เป็นสีสันของขบวนบ้างไฟนะครับดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะ
จบงานมีคนถ่ายคลิปออกมาแชร์กันจำนวนมากเลยพี่ยังไม่ทันจบงานเลย
แต่ว่าผมก็ห่วงอย่างหนึ่งเวลาพี่ขับตามท้องถนนเนี่ย
กลัวจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าไม่รู้ว่าพี่เขาชำนาญถึงขนาดกะได้เห็นไหม
กะระยะได้แล้ว แต่เอาจริงเห็นก็หัวเขาโผล่ขึ้นมาเหนือยานเห็นไหม คุณเขาเห็นใช่ไหม
หัวเขาไม่ได้โดนอะไรบัง กลัวพี่เขาตกร่องข้างทาง เออกลัวเหมือนกัน
เอาจริงคืออย่างนี้มันผิดกฎหมายไงถ้าเกิดว่าจะไปร่วมขบวน
คือต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ไปเป็นแบบขบวนการ
แต่พี่เขาบอกตอนแรกก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะแต่แบตหมดก็ต้องกลับบ้านไปใหม่
เดี๋ยวฝากคุณบุ๊คถามพี่เขามีทำขายหรืออะไรอย่างนี้

เผื่อจะซื้อไปขับในหมู่บ้านอะไรอย่างนี้
โอ้โหนี่แหละฮะนาซ่าต้องเข้าแล้วนะ

เอาให้มาเรียกรอยยิ้มกันแบบนี้นะคะในวันหยุดค่ะ